เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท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
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
วันอ้ายอยู่ทางนั้นคือกันบ่นอ กี่เดือนแล้วจำได้บ่ที่เฮาพ้อกันเทื่อสุดท้าย เวลาร้องก็เหมือน
เหมือนลูกอะรอเรา
ชื่อพัชรี นามสกุลธรรมชัย
อายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นคนจังหวัดอุดรธานี
ปัจจุบันมาทำงานที่กรุงเทพ
ทำงานเป็นพนักงานนวดค่ะ
รายได้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับลูกค้าจะมากจะน้อย
ได้เงินเดือนมาก็แบ่งส่งกลับบ้าน
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามพันห้า

ใช้หนี้สหกรณ์หนี้ประจำปีค่ะ

ลูกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นเด็กพิการเขาพิการทางการเคลื่อนไหว

หมอก็บอกเหมือนว่าเด็กสำลักสำลักน้ำคร่ำหรืออะไรสักอย่าง
ไปรับมาแล้วพอเขาเริ่มหัดเดินเขาเริ่มเดินเป๋
จนโตจนเดินได้จริง

ทีนี้ก็ต้องกินยากันชักตลอดชีวิต

แต่สองปีหลังเนี่ยเขาเดินไม่ได้เลย
มันเป็นที่ส่วนของสมองรักษาไม่ได้
ก็ดูแลกันไปตามอาการตามสภาพไป

ตอนแรกก็เพราะความว่าเราอยากจะให้มันมีเพิ่มขึ้น

ขายไปมันก็หมดไปขายไปก็หมดไป
มันไม่ได้อย่างที่เราอยากได้

แต่ตอนนี้ส่งไปแล้วสองปี

คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ

ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
เหมือนเดิมนะครับพบกันทางไทยรัฐทีวีทางช่องสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันนี้เราเปิดรายการกันด้วยภาพชีวิตนะครับของคุณพัชรีนะครับแม่ผู้ส่งความรักผ่านระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตร
เพราะว่าอยู่กับเรานับว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ห้าแล้วไม่ค่อยมีใครทำได้นะคะ
พี่นี่ถือว่าเป็นคนที่สอง
ที่เข้าใกล้เงินหนึ่งล้านมากที่สุด

คนล่าสุดท่านผู้ชมอาจจะจำได้ก็คือคุณนิ่ม

เธอก็มีลูกที่เป็นเด็กพิเศษเหมือนกัน

ทุกครั้งเลยที่พี่กลับไปหาลูกแล้วต้องก้าวเดินออกมาจากบ้านทุกครั้งหัวอกคนเป็นแม่ รู้สึกอะไร?
อธิบายเป็นคำพูดยาก ทั้งห่วง ทั้งกังวล
ถ้าอยู่ด้วยก็เหมือนที่บอก ก็จะไม่มีกิน
ลำพังหาให้ลูกกินมันได้แต่หนี้สินที่ตามเราตลอดเวลา
เราก็ต้องตัดสินใจ ใจจะขาด
ให้กำลังใจตัวเองต้องตัดสินใจทำเป็นใจดำไม่ดูลูก
จะบอกแต่ญาติว่าจะต้องไปทำงานแล้วนะ
จะไปแล้ว ตาน

ครั้งใน๒๐กว่าปีที่ผ่านมา
แล้วในทุกครั้งรู้อีกทีคือแม่ไปแล้ว
เป็นยังไงในนี้ในหัวใจเป็นยังไง

แม่ไปไม่บอกเลย

แล้วถ้าเกิดคุณแม่บอกแล้วเราจะทำยังไง
มาบอกว่าตานแม่ไปแล้วนะ

หนูก็จะพูดว่าตารักแม่ค่ะ
เราอยากให้เหตุการณ์ในชีวิตของพี่พัชรี
ที่เจ็บปวดซ้ำ

เหมือนโดดลงไปแล้วแบบโดนขวดอะไรไม่รู้ว่าบาด

ในต่อเมื่อพี่พัชรีทำเพลงที่เก้า

จะยุติได้คือเราต้องสู้

แต่ก่อนที่คุณพัชรีจะแข่งหรือว่า

หนูแอบเห็นในภาพชีวิตของพัชรี
เพลงนั้นที่พี่ร้องคือมันมีความเกี่ยวยงอะไรในชีวิตของเรา
มันแทนความคิดถึงมันบอกเล่าความรู้สึกได้
มีงานอะไรก็งานอะไรก็งานอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เป็นชีวิตของมนุษย์เป็นแบบนั้นจริง
ก็เพลงที่ฟังในภาพชีวิตนั่นคือร้องให้ลูก ถูกไหม วันนี้แหละไม่ต้องร้องผ่านภาพชีวิตแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
อยากให้ร้องแล้วให้มองตากันหน่อยมองตากันหน่อย
มันชื่อเพลงอะไรคะพี่พัชรี

ก็ถ้าร้องตรงนี้ไม่ได้เห็นหน้าหรอกไปร้องตรงนู้นจะได้เห็นหน้า
เป็นการผ่อนคลายทั้งคุณพัชรีเองนะครับ
นี่คือช่วงเวลาของคู่แม่ลูกค่ะพี่พัชรีแล้วก็น้องตานค่ะ
คิดฮอดทุกวันอ้ายอยู่ทางนั้นคือกันบ่น้อ
กี่เดือนแล้วจำได้บ่ ที่เฮาพ้อกันเทื่อสุดท้าย
เหตุผลยุ่งงานยุ่งงาน เลื่อนการพบกันออกไป

วันเกิดเตรียมให้ ยังห่อเก็บไว้ใกล้นอกรอบปี
คิดฮอดทุกวันอ้ายอยู่ทางนั้นคือกันบ่น้อ
ลืมแล้วหรือคนเฝ้ารอ หรือไปพ้อคนใหม่แล้วอาย
อยากให้นัดเจอกันบ้าง อย่าอ้างแต่เรื่องงานหลาย
ข่าวว่าตัดผมทรงใหม่หล่อเท่แค่ไหน
อยากเห็นจัง เลย
ลูกพี่นะ ไม่เคยละสายตาจากพี่เลย
เขามองแม่เขานะเขาไม่กระพริบตาเลยพี่พัช

เองนั่นแหละ ที่ไม่กล้ามองลูก

แต่ถ้าการทำแบบนี้เป็นการทำผิดเราก็คือเราคงทำผิดกับลูกเลย
ถึงอยากใช้เวลาที่เหลือ อยู่กับเขาดูแลเขา
ในส่วนชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปให้ดีที่สุดให้คุ้ม
ไม่รู้ใครจะไปก่อนใครแต่อยากใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มที่สุดค่ะ
พัชรีคะที่ผ่านมาพี่ทำเต็มที่แล้ว
หลังจากนี้วินาทีนี้ก็เป็นอีกวินาทีหนึ่ง
ที่พวกเราทั้งหมดอยากให้พี่เต็มที่
เต็มที่เพื่อชีวิตที่จะดีกว่านี้และเปลี่ยนไปตลอดกาล
พี่พัชรีคะเต็มที่ค่ะ
สู้สู้ค่ะสู้เต็มที่สู้สู้
พี่เป๊กต้องให้น้องตาลงไปประจำที่นะคะ

ไม่ไหวเนอะไม่ไหวเนาะก็ต้องให้บังมาช่วย
ขอเชิญรถบังคับครับ ค่ะ
นี่ ขอเสียงปรบมือให้ฟัง

ชอบนี่ต้องให้บังไปอยู่ด้วย
เอาละครับและก็มาถึง ช่วงเวลานะครับ
ของการแข่งขันนะครับตอนนี้ มีสามแสนบาท

นี้ก็เหลือแต่ความสามารถของคุณพัชรี
ที่จะต้องจำเนื้อเพลงและร้องออกมาให้ถูกต้องทั้งหมด

พร้อมค่ะ อื้อหือ
อินโทรเพลงที่เก้า มูลค่าห้าแสนบาท
ถ้าพร้อมกันนะครับอินโทรเพลงที่เก้า มาครับ
เยี่ยมนะครับ
มันอยู่ที่ไหนล่ะ

นั่นคือเสียงแว่วหวานแววหวานดุดเสียงสวรรค์ก็ไม่ปาน
มีเสียงละครั้งมาก่อนด้วยเป็นบทเพลงที่เก้ามูลค่าห้าแสนบาท
ได้มีฟังกันบ่อยพี่พัชรีคะ
ไม่รู้นะอินโทรเพลงนี้ฟังที่ไหนก็ได้ แต่ฟังที่นี่ณตอนนี้มีมูลค่าถึงห้าแสนบาท
ช่างเป็นเสียงสวรรค์กังวานไกลเหลือเกิน มันจะเป็นเพลงที่เราเคยได้ซ้อม
หรือว่าเคยได้ยินหรือว่าเคยร้องกันบ้างบ้างไหม
เคยทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ร้องนานแค่นั้นเองปัญหา
เคยฟังเคยร้องเคยได้ยิน เพลงนี้ทบทวนมาบ้างไหมคะ
ก็ร้องร้องบ้างเพราะ
ชอบร้อง ชอบร้องเพราะเรานั่งรถไฟบ่อยๆแล้วก็ชอบร้องมันดูไป ชอบร้องอืมอืมอืม
ใจให้ดีนะครับตอนนี้นะครับ เดินทางกันมาถึงเพลงที่เก้านะครับ

คุณพัชรีครับคุณจะสู้หรือคุณจะหยุด

ความเข้มแข็งของผู้หญิงที่ชื่อพัชรี
สู้ ทั้งทั้งที่ตัวช่วยไม่มีแล้ว
สู้เพราะว่าอยากกลับไปอยู่กับลูก
สู้เพื่ออยากเปลี่ยนแปลงชีวิต

เราอาจไม่มีโอกาสได้สู้แบบนี้อีกแล้วในชีวิต

มาร้องเพลงที่เก้าให้พวกเราฟังกันหน่อย

มาถึงเพลงที่เก้านะครับ

แสนบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่เก้าเพลง มาครับ
ช้ำใจ จึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงนี่เรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น
ให้เขาทั้งสองของรักสุขสันต์ร่มเย็น
เราผู้แพ้แก่รักเหลือเด้ ขอเป็นผู้ตัดสินใจ
รถไฟเทียบชานชลาบางซื่อ หัวอกเราหรือเหมือนคนสัดเซ เร่ร่อนเรื่อยไป
ป่านนี้เขานั้นคงเข้าเรือนหอสมใจ
แต่ตัวเรามายืนรอ
องไห้ ช้ำใจอยู่ที่สถานี
ลืมแล้วละเนอความช้ำที่บ้านนาไร
เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ใครน้อใครที่จะปราณี
สาวนาใจซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี
โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้
อย่าได้เปลี่ยนพัน
น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย
รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน
ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจาบัน
เจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน
ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต